อยากให้มีการพูดคุยเจรจากันดีๆก่อนนะครับ

เพราะสุดท้ายแล้วมีการตีรันฟันแทงกันเกิดขึ้น
อาชีพเดียวกันด้วยนะเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับ
คือนี่เป็นจังหวะที่ผู้เสียหายเขาไปร้องขอให้ตำรวจช่วยหน่อย
เพราะว่าอะไรคือก่อนหน้านั้นอาชีพวินด้วยกันทะเลาะกัน
ฝั่งของวินผู้เสียหายบอกว่าถูกวินคู่กรณีแย่งลูกค้า
พอไปถามถูกมีดฟันเข้ามาที่หัวและที่หน้า

เขาขี่รถไปตัดหน้ารถตำรวจเลย

หลังจากที่เขารู้ว่าตำรวจจะนำคู่กรณี
ก็คือนายกฤษกรเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเหมือนกัน
ไปส่งที่บ้านเขาเลยแบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
คุณจะพาตัวไปส่งที่บ้านทำไมทำไมไม่พาไปโรงพัก
หลังจากที่นายกฤษกรได้ใช้มีดฟันหัวและหน้าจนบาดเจ็บ
เขาเจ็บนะแล้วคุณจะมาพาคนก่อเหตุเนี่ยไปส่งบ้านอีกเหรอค่ะ
นายชัชวานผู้เสียหายบอกว่าวิ่งวินรับจ้างอยู่ที่ปากซอยจุฬาสิบสองครับ

ก็จะมีเสื้อมีตราอะไรต่างถูกต้อง
วันเกิดเหตุผู้โดยสารก็มาเรียกรถมาขึ้นที่วิน
แต่ปรากฏว่าในฝั่งของคู่กรณีครับคนก่อเหตุกฤษกร
ซึ่งรอคิวอยู่ในพื้นที่เดียวกันจู่ๆตัดหน้าแย่งลูกค้าไปเฉยเลย
แล้วพอส่งลูกค้าเสร็จก็เลยทำให้ในฝั่งคนเจ็บเขาคาใจ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้มาตัดหน้าได้ยังไง
เลยไปถามว่าทำแบบนี้ทำไม คนก่อเหตุตอบว่า
ก็จงใจจะตัดหน้าก็อยากมีเรื่อง อ้าว
คุณผู้ชมคุณขวัญครับถ้าเราได้ฟังคำตอบแบบนี้
แล้วเราจะเอายังไงดี ถ้าเป็นผมนะยอมรับไม่สู้
คนผมหันหลังแล้วโอเคจบ ไม่อยากมีเรื่อง จบตรงนี้
ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุพอตอบว่าจงใจจะตัดหน้า
เพราะอยากมีเรื่องจากนั้นเดินกลับไปเอามีดออกมา
จากใต้เบาะรถแล้วฟันเข้ามาที่ฝั่งคนเจ็บเลยฮะ
ตอบเสร็จปั๊บมีมีดมาด้วยนี่ฮะแบบนี้คุณขวัญคุณผู้ชม
แล้วตำรวจชุดสายตรวจผ่านมาพอดีก็เลยมาระงับเหตุ
พาไปที่โรงพักระหว่างนั้นคู่กรณีพยายาม
โทรหาผู้ใหญ่หลายคนให้มาช่วยอันนี้ในคำกล่าวอ้างของฝั่งคนเจ็บนะฮะ
รวมถึงโทรหาเจ๊คนหนึ่งขอความช่วยเหลือไม่รู้ว่าเจ๊ไหน
ประสานกันยังไงก็ไม่รู้สุดท้ายฝั่งคนก่อเหตุเสียค่าปรับ

เดี๋ยวเขียนอ่าน ผิดป่ะคะ ผมดูตัวเลขแป๊บหนึ่ง
บาทครับสคริปต์ถูกต้องฮะ เป็นเงินหนึ่งร้อยบาท อ๋อเหรอคะ
โอ้โหผมก็ตกใจแล้วคิดดูสิฝั่งคนเจ็บเขาจะช็อกไหมล่ะฮะ
เดี๋ยวคือเจ็บขนาดนั้นเมื่อกี้นะคะ
ใช่ครับ ฝั่ง คนก่อเหตุโดนปรับหนึ่งร้อยบาทแล้วถูกปล่อยตัวออกมาครับอ๋อ หนึ่ง ร้อยบาทอา
คนเจ็บก็เลยบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยโอ้โหมันเจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจนะ
มีร่องรอยบาดแผลถูกฟันเข้าที่กลางหัว
แล้วก็หน้าจนถึงลำคอมีรอยขีดขวนเต็มไปหมด

แล้วคนก่อเหตุคุณจะปล่อยเข้าไปง่ายแบบนี้เหรอ?

มีการจะไปส่งคนก่อเหตุถึงที่บ้านอีกต่างหาก

แล้วขอร้องเรียนเรื่องนี้มายังสื่อมวลชนด้วยครับ

เอาผู้ต้องหาแอบส่งออกหลังสอนอจะไปส่งที่บ้าน

ซึ่งมันก็ผิดวิสัยทัศน์
คือให้อภิษฎเขาเยอะเกินไปหรือเปล่า
มีคำสั่งจากใครออกมาหรือเปล่า

คนก่อเหตุให้ข้อมูลผ่านทางโทรศัพท์

สาเหตุที่มีปัญหาทะเลาะกับนายชัชวานคนเจ็บ

ก็เขามาโบ้ยหาว่าผมแย่งลูกค้า

ตอนนั้นเนี่ยคนเจ็บมัวแต่นั่งเล่นโทรศัพท์

ลูกค้ามารอรถแล้วก็ก้มหน้ากดโทรศัพท์

ฝั่งคนเจ็บเริ่มต่อยเขาก่อน

ดังนั้นผมเองก็ขอความเป็นธรรมเหมือนกัน
เพราะผมก็ถูกกระทำจากเขาเช่นเดียวกัน

ไม่งั้นผมจะต้องเอาอาวุธมาป้องกันตัวทำไมอะ ค่ะ